ถ้าพูดถึงเรื่องของพระปริชาสามารถ
แล้วก็การยกย่องชื่นชูเชิดชูในหลวงราชการที่เก้าเนี่ย
ไม่ใช่แค่ประสบกรณิกรชาวไทยเท่านั้นนะครับ

หลังจากที่ได้ทราบข่าวการเสด็จสวรรคต

ถ้าย้อนไปเมื่อช่วงเดือนตุลาคมของปีที่แล้ว

แม้แต่ในวงการฟุตบอลทั่วโลก

ต่อการสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้าของไทยด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูภาพบรรยากาศในช่วงเวลานั้นนะครับ

ผู้จัดการทีมชาวอิตาลีของสโมสร

สโมสรที่มีคนไทยเป็นเจ้าของ
ในช่วงเวลาที่พระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรเสด็จสวรรคตเมื่อปีที่แล้ว
เลสเตอร์จะลงสนามแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
เปิดบ้านพบกับคริสตันพาเลส
ได้มีการอัญเชิญพระบรมชายลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า

เพื่อแสดงความอาลัยต่อการสวรรคตของพระองค์ท่าน
แล้วไม่ใช่แค่สนามของเลสเตอร์ซิตี้ที่มีเจ้าของเป็นคนไทยเท่านั้นนะครับ
เชฟฟิลเวนส์เดย์ทีมฟุตบอลของอังกฤษที่มีประธานสโมสรเป็นคนไทย

ก็มีการเปิดเพลงสันเสริญพระบรมีพร้อมกับ ฉายพระบรมชายาลักษณ์

ให้ทุกคนในสนามยืนสงบนิ่งเป็นเวลาสองนาที
เพื่อร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ก่อนการแข่งขันฟุตบอลลีกแชมเปี้ยนชิพในเกมที่เปิดบ้านพบกับ ควีนส์ปาร์ค แรนเจอร์
พร้อมกันนี้สโมสรเชฟฟิลเวนส์เดย์ยังได้ลดธงชาติไทยธงสหราชอาณาจักร
และทงตราสัญลักษณ์ของสโมสรลงครึ่งเสาเพื่อร่วมแสดงความอาลัยเป็นเวลาสามสิบวันในช่วงเวลานั้น
และนักฟุตบอลทุกคนก็จะสวมปลอกแขนดำลงสนามทุกนัดตลอดช่วงของการไว้อาลัยด้วย
ขณะที่บรรดาสโมสรฟุตบอลชื่อดังในศึกพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับที่มีแฟนบอลชาวไทยเป็นจำนวนมาก
พอทราบข่าวก็ได้แสดงความอาลัยเช่นกันนะครับ ทั้งเชลซีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลเอฟเวอร์ตันท็อตแนมฮอสเปอร์
อันนี้มีแฟนคลับชาวไทยเยอะแยะไปหมด ก็ร่วมกันแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ของไทยผ่านทางโซเชียลมีเดีย อืมค่ะ
ก็แสดงความอาลัยอย่างพร้อมเพลียงกัน เมื่อ สิบสาม ตุลาคมปีที่แล้ว
ไม่ใช่แค่พรีเมอร์ลีกของอังกฤษที่มีคนไทยติดตามมากเท่านั้นนะครับ
ลีกดังๆของยุโรปนะครับนี่โรม่า บาเลนเซียนะครับโรม่าของอิตาลีบาเลนเซียของลาลิก้าสเปนนะครับ
หรือว่าบุนเดสลีกาของเยอรมนีอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็ร่วมกันแสดงความอาลัยผ่านทางโซเชียลมีเดียของสโมสรเช่นกัน